ไปดูนี้ดีกว่าเป็นเรื่องราวน่ารักนะคะของแฟนตลอดข่าวของเรา
วันนี้จะพาไปดูลีลาการเต้นของหนุ่มน้อยเอวหวานที่มาพร้อมกับลีลาสุดพลิ้ว
จริงหนุ่มน้อยคนนี้นะคะ
ผิวไม่แคร์น้องที่อยู่ข้างหน้า และคุณยายที่นอนดูอยู่ด้านหลัง น้องงงอะ
ยายบอกโอ๊ยเมื่อยก็หยุดเด้อ แต่ก็ยังไม่หยุดนะคะ

เวลาไม่นานน้องก็สามารถพริ้วแบบในคลิปเลยนะคะ

เต้นพริ้วไหวโดนใจขนาดนี้รับไปเลย
ของที่ระลึกจากตลอดค่ะ
ใครอยากจะได้ของน่ารักแบบนี้
เข้าไปส่งคลิปของคุณมาได้นะคะ

คลิปไหนดีคลิปไหนโดนได้รับการออกอากาศ

ชุดใหญ่ไปเลยสามชิ้นสเปรย์แอลกอฮอล์กระเป๋าผ้าสวยๆนะคะ